พาไปอีกหนึ่งแห่งคุณผู้ชมค่ะ
พาไปเปิดป่าที่เป็นตำนาน
คุณเชื่อไหมว่าป่าแห่งนี้เนี่ย
เขาว่ากันว่ามีความเก่าแก่ยาวนานถึงหกสิบห้าล้านปี

แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาแห่งใหม่
อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปเที่ยวกันค่ะ
นี่ค่ะนี่คือป่าแห่งตำนานนะคุณ

ไม่มีซอมบี้แต่อาจจะมีผีดิบก็ได้นะคะ

ตำบลโศกนกเต็นอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรณีวิทยา
ที่กำลังรอให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสความสวยงามความแปลกตาที่ธรรมชาติสร้างขึ้น
เป็นระยะเวลานานกว่าหกสิบห้าล้านปีจริง
ช่วงนี้นะคะก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมความงามกันเยอะมาก

แล้วก็เข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป่ารักษาพื้นป่าแห่งนี้
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
พร้อมทั้งสัมผัสความน่าขนลุก
จากตำนานที่เขาเขียนเอาไว้

ใช่ค่ะดิฉันตื่นตกใจกับความ

เล่ามาเล่ามา เขาบอกว่าช่วงประมาณปีพศสอง
เกิดโรคหาระบาดในหมู่บ้านใกล้เคียง
ผู้คนก็ทยอยเจ็บป่วยเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
ชาวบ้านเขาก็ได้มีการทำพิธีทางศาสนา
ส่งดวงวิญญาณแล้วก็ทำกันไม่ทัน
เพราะว่าคนเสียชีวิตเยอะครับก็เลยเอ้า
พากันนำศพมาทิ้งกันไว้ที่วัดโศกแห่งนี้เออภายในโศกแห่งนี้
โศกเป็นภาษาอีสาน
แปลว่าสถานที่ซึ่งเกิดจากการกัดซ้อของกระแสน้ำ
กลายเป็นโศกหรือทานน้ำไหล
จนกระทั่งมีการเรียกติดต่อกันต่อกันมาว่า
บริเวณนี้มันเป็นโศกผีดิบ
เพราะว่านำศพของคนที่เสียชีวิตมาทิ้งกันไว้นะคะ
และโศกผีดิบแห่งนี้เป็นป่าหิน

ลักษณะภูมิประเทศเป็นหินทราย
ถูกกัดซ้อด้วยลมและฝน

แพะเมืองผีที่จังหวัดแพร่

ก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมมาเที่ยวกันนะคะ

ใครอยากไปเที่ยวชมความสวยงามแบบนี้
ไปกันได้โศกผีดิบตำบลโศกนกเต็นอำเภอพลจังหวัด
แขนก่อน ขอนแก่น

โอ้โหแต่มันสวยแปลกตาจริงนะ
ว่าแต่ว่าตอนนี้ศพทั้งหลายแหล่ไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ

ตอนนี้นานแล้วหลายร้อยปีหลายร้อยปีแล้วนะคะ

ตอนนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากเลยนะคะ